มีเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้นที่งานศพแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดอ่างทองค่ะ
เนรที่บวชหน้าไฟให้กำลังสวดมนต์อยู่แบบนี้ค่ะ
จู่จู่หลับลงไปเลยและลักษณะน่าจะหลับลึกมากนะคะ
เพราะว่าคนที่ร่วมงานตกอกตกใจบางส่วนก็แบ่งไปปลุกเนร
ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นแล้วเขาก็มองเป็นความเชื่อไปนะคะ
มันเป็นเรื่องอาถรรพ์เกี่ยวกับงานศพอะไรหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมดูคลิปช่วงการปลุกเนรค่ะ
โอ้โหเป็นใครก็ต้องตกใจอะค่ะ
คืออย่างนี้คือแบบเหมือนนิ่งเหมือนสลบไปเลยไม่ได้หลับ
ถ้าสลบจะได้พาไปโรงพยาบาลถ้าหลับก็จะได้ช่วยกันปลูก
เอาแต่สรุปแล้วหลับค่ะและหลับลึกมากด้วยนะคะ
วิธีการเรียกก็คือเขย่าตัว
เขย่าหมอนตบแก้มส่งเสียงเรียก
ทำอยู่แบบนี้ค่ะเนี่ยตกเปี้ยเบาแบบนี้
ปลุกให้ตื่นนะคะห้านาทีค่ะ

หลังจากตื่นขึ้นมาญาติก็ต้องใช้ผ้าชุบน้ำนะ
เอามาเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็พาเนรออกไปล้างหน้า

แล้วก็กลับเข้ามาทำพิธีสวดต่อไป
ญาติโยมบอกโอ๊ยสบายใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่วัดสาลาดิน
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ